ยอมประโยชน์

นอกจากจะเป็นงานครัวตองประเภทพุทธศิลป์
ที่ใช้เป็นพุทธบูชาในทางพระพุทธศาสนาแล้ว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
พุ่มต้นไม้ทองทำจากแผ่นทองเหลือง
และตกแต่งด้วยแผ่นทองแดงเป็นเกษร
ซึ่งช่างมักจะสร้างสรรค์พุ่มต้นไม้เงินทอง
เรียนแบบลักษณะของหม้อปูรณคตะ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
เคล็ดลับที่ทำให้พุ่มต้นไม้สวยงาม
คือการจัดแต่งดอกให้พอดีกับขนาดของกิ่งก้านต้นไม้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม
ไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน